พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวที่หลายคนเห็นจากคลิปแล้ว

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันจันทร์เมื่อวานนี้เองค่ะ
สิบล้อกับรถตู้ขับไล่กันลงมาด้วยความเร็ว
แต่ประเด็นไอ้ถนนที่วิ่งกันอยู่เนี่ย
มันคือทางลงเขากระตะคุณผู้ชม
มันน่ากลัวมาก ใช่แล้วแล้วกระตะกะรนเนี่ยทางลงเขาเนี่ยไม่พอ
นะทางคดเคี้ยวด้วย คุณ ขา เออ ใช่ ไหมคุณ คือมันอันตรายมากเนี่ยค่ะ สิบล้อกับรถตู้นะคะขับปาดกันไปคือ สิบ สิบล้อพยายามจะแซงรถตู้เนี่ยเห็นไหมลองดูลองดูนะเออแต่แล้วรถตู้สีขาวเนี่ยก็ไม่ให้แซงขับไล่กันอยู่อย่างนั้นนะคะจนสุดท้ายสิบล้อทนไม่ไหวแล้วแซงเนี่ยคุณดู สิ แล้วมันเป็นเลนสวนแบบนี้มัน ไม่มีเกาะกลางด้วยอะ แล้วปาดหน้ารถตู้ให้จอดแล้วเนี่ย
คุณถือประแจลงมาด่าชี้หน้าต่อว่าคนขับรถตู้ก็ไม่ลงนะเนี่ยพยายามจะเปิดประตู
เอามือต่อยสุดท้ายเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะ
เอาประแจฟาดเข้าไปที่กระจก

เป็นเรื่องล่ะค่ะขึ้นโรง พักกันทั้งคู่นะครับ ค่ะ
ไปเจอกันเลยนะคะที่
ตำรวจตามมามีทั้งหมดสามคน
คนขับสิบล้อคือนายหัตตพงศ์อินนุรักษ์
คนขับรถตู้คือนายอนุพงศ์แซ่ง้อ
และเจ้าของรถตู้คือนายสุนทรชุนวร
เบื้องต้นเล่าเรื่องกันมาคือ
อนุพงศ์เนี่ยนะขับรถตู้แช่อยู่เลนขวา
วิ่งไปสองเลนสวนกลับมาอีกสองเลน
อนุพงศ์ขับรถตู้แช่ขวา
ส่วนหัตตะพงศ์ขับสิบล้อมาจะแซง
แต่จะแซงรถตู้อนุพงศ์ขับกันไม่ให้แซง

ล้อหงุดหงิดทนไม่ไหวพยายามจะแซงจะแซงจะแซง
แซงสักทีสุดท้ายตัดสินใจขับปาดหน้าให้จอดเลย

ใช่นี่คือหัตตะพงศ์ขับสิบล้อ
หลังสอบสวนเสร็จเรียบร้อยปรากฏโดนทั้งคู่ค่ะ

ฐานขับรถแช่ช่องเดินรถด้านขวา

หัตตะพงขับสิบล้อโดนหนักหน่อยค่ะ
เพราะว่าไปขู่เข็นทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจ

ใช่ แต่คนที่ยกมือไหว้คือคนขับรถตู้นะ งงเหมือนกัน และอยากรู้เหมือนกัน
ว่าแล้วขับสิบล้อเนี่ยยกมือไหว้เจ้าของรถตู้ไหมที่คุณไปทำกระจกเขาร่วงเนี่ย คือไปถามเจ้าของรถตู้นายสุนทรนะว่ายังไงจะเอา